นี้ค่ะวิ่งไล่ลุงเดินเชียร์ลุงมาดูกันหน่อยค่ะ
วิ่งไล่ลุงที่สวนรถไฟก็คึกคักนะคะคนก็ไปกันตั้งแต่เช้า
ไฮไลท์สำคัญก็คือนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
หัวหน้าพักอนาคตใหม่นะคะส่วนเดินเชียร์ลุงที่สวนลุมพินี
ก็ไปกันตั้งแต่เช้ามืดเหมือนกันก็มีนักเคลื่อนไหวในอดีตกลุ่มกปปศค่ะ
มีอุหารือไทยนักร้องชื่อดังที่บอกว่าถ้ามีคนออกมาวิ่งไล่ลุงอีก
ทางกลุ่มก็จะมาเดินเชียร์ลุงอีกนะคะเดี๋ยวฟังเสียงทั้งสองฝั่งดูนะ
ผมเชื่อว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเราก็คงจะเห็น
การชุมนุมของพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่เรียกร้องประชาธิปไตย
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่เรียกร้องเห็นต้องการเห็นการร่างรัฐมนูลฉบับใหม่
เป็นของประชาชนหรือว่าไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่เรียกร้อง
ปัญหาเรื่องป่าเรื่องที่ดินเรื่องประมง
เราคงจะเห็นการชุมนุมของพี่น้องประชาชนนะครับ ออกมามากขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม

เลิกได้แล้วการข่มขู่คุกคามประชาชน นี่เป็นสังคมประชาธิปไตยนะครับ
เปิดโอกาสให้แสดงประชาชนแสดงความเชื่อความคิดของตัวเองออกมา
อย่ามาบิดนะคะอย่ามาใส่ร้ายประเทศอย่ามาหลอกเด็ก
อย่ามาล้างสมองเด็กตั้งแง่นะคะ เพราะว่าลายบริบทการการเมืองไทยนั้นมันมีเหตุและผลมันมีที่มา
ไม่มีใครอยากให้นะคะทหารออกมาจากกรมกองหรอกนะคะ
ใครๆก็รู้คนไทยทุกคนก็รู้นะคะว่าทหารกับการเมืองนั้นไม่ควรที่จะอยู่ด้วยกัน
อันนี้เราก็รู้แต่ทำไมคุณไม่บอกเด็กคุณไม่เล่าเรื่องจริงให้กับเด็กล่ะคะ
ว่าก่อนที่จะทหารจะออกมาคสชที่ต้องจัดระเบียบให้เรียบร้อยห้าปีนั้น
เพราะอะไร ทำไมเพราะว่านักการเมืองใช่หรือไม่
เกี่ยวกับช่วงอายุของคนที่มาร่วมกิจกรรมเดินเชียร์ลุงส่วนใหญ่จะเป็นคนที่อายุเยอะหน่อย

ใช่ค่ะนักข่าวบอกว่าส่วนวิ่งไล่ลุงเนี่ยจะเป็นกลุ่มคนอายุน้อยคนรุ่นใหม่วัยรุ่นอะไรแบบนี้ซะเยอะ

ถ้าขออนุญาตตามกฎหมายแล้วมีกฎหมายเรื่องการชุมนุมใช่ไหมแต่อันนี้เขาเป็นการออกกำลังกาย
ลังเหมือนกันวิ่งกันเดินอะไรแบบนี้นะคะนี่ค่ะ
ก็คนไหนวิ่งไล่ลุงเดินเชียร์ลุงก็ส่งข้อความมาทางเฟซบุ๊คได้นะก็เป็นกิจกรรมที่ที่ทำได้
ก็ว่ากันไปครับ ผมก็ วิ่งไล่พุงฮะ
พุงอะต้องไล่ออกไปค่ะเราอ้วนไม่ได้ค่ะเดี๋ยวนั่งก็พุงออก